ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
น้องแก้ม ร้อง

ขอคุกเข่าหน่อย อะ อยากจะคุกเหมือนกันแต่คุกไม่ลง
ปลื้มปริ่มเหลือเกิน ปลื้มปริ่มเหลือเกินที่ได้พูดคำนี้
แก้มจ๋าร้องได้แบบนี้รับแล้ว ห้าพัน บาท
มามาหอมหน่อย นี่อายุเท่าลูกชายคนเล็กผมพอดีแปดขวบ
เก่งจังเลยอะดีใจ
เพลงนี้นัดพบหน้าอำเภอ
คราวนี้ไปอำเภอได้แล้วของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ต้องเป็นคุณย่าทวดเลยนะ
ถ้าเป็นพุ่มพวงกับกับน้องแก้มเนี่ยนะเป็นอีกเพลงหนึ่งของคุณพุ่มพวงนะครับ
ดังมากฝีมือการแต่งเพลงโดยครูลบบุรีรัฐ
อยู่ในชุดเดียวกับอานิจาทิงเจอ
เป็นช่วงลีลาเพลงแบบเก่าแก่แต่ว่าเป็นดนตรีแนวใหม่
เพลงนี้ยากนะคะคำแบบว่าควบกล้ำคำกำกวมคำแบบว่า คำสลับกันได้โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็แบบว่าวันนี้เก่งจังเลยอะ คำเยอะอะ
ทุกท่านค่ะอยากให้ปรบมือดังให้กับเด็กคนนี้หน่อยค่ะ
แล้วมองเนี่ยไปทางด้านล่างตอนนี้
ที่ของน้องแก้มนะครับก็เป็นอีกหนุ่มหนึ่ง
ซึ่งมาเคยแหมสร้างปฏิหาร
สร้างความสนุกสนานในรายการของเรา
อยากจะตั้งชื่อให้ว่าน้องโฟกางเกงฟิต
ก่อนนะคะยินดีต้อนรับด้วย
เป็นผู้ที่เข้ามาเสริมทัพ
เอาละตอนนี้น้องแก้ม เดินทางผ่านเพลงที่หนึ่งแล้วมาถึงเพลงที่สองกันล่ะ
คราวนี้มาเหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้วมาฟังอินโทรกันก่อนนะ
มาเลยครับเพลงที่สองนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทร มาเลยครับ

เพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบผู้ใหญ่ร้อง

แก้มเคยร้องเพลงนี้มากี่ครั้งในชีวิต

อันนี้หนูไม่ได้กวนอะไรพี่ใช่ไหม
เด็กเขาตอบแบบใส่ซื่อคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นเขาซื่อ

โอ๊ยคิดอะไรออกไป

เอาฟังไปแล้วนะครับ
ต้องมาตอบก่อนนะครับว่าจะเล่นหรือจะหยุด
ถ้าหยุดตอนนี้น้องแก้มกับคุณแม่รับ ห้าพัน บาทกับเชียงใหม่เลยนะฮะ
ถ้าคิดจะหยุดไม่ร้องแล้วแต่ถ้าไม่หยุดร้องต่อ
ร้องผิดเหลือสองพันห้า
ถ้าร้องถูกได้หนึ่งหมื่นนะ
น้องแก้มครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองนี้จะเล่นหรือจะหยุด

ก็หนูก็หนูบอก
บอกแล้วหนูบอกแล้วว่ายังไงก็ต้องเล่นเพราะว่าคุณแม่ก็อยากได้สามหมื่น

เอามาถึงกรุงเทพแล้วจะมาถอยกันแค่เพลงที่สองได้อย่างไร
ตอนนี้เหลือเลือกได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หมายความว่าเราจะต้องร้องให้ถูกหมดเลยนะจนกว่าดนตรีจะจบ

มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะคะแก้มมีสมาธินะคะ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง
ห้าตารางวาฉัน
ขอแม่มาทำเป็นสุสาน
ถูกพิษไฟร่างลิ้นชายลวง
ไม่ลุกลามสวงจนแหลกราน
อยากมีสุสานความรักกรรม
ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้าย
ให้คนร่ำลือสถาน
นี่คือสุสานคนช้า
หยุดทรมานทรกรรม
อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ขุดลุมไว้ก่อน

ไม่ต้องโบกปูนซีเมนทาบหน้า
วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ
หลุมฝังศพฉันด้วยนะ
วันเธอวิวาคือวันฉัน

หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า
เงียบเหงาเยือกเย็น
ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย
อยู่หรือตายไม่ต่างกันนัก
อุทิศความรักและหัวใจ
เป็นปุ๋ยต้นไม้
ยังงอกงาม สุดยอดเพลงนี้เองคนไปไหนมาไหน หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านของเพลงนี้ อะไรนะ อะไรนะลูกอะไร คงร้องผิดเอาอีกแล้วแก้มาก ทำไมอะเพลงอัตะกี้อันแรก คงร้องผิดค่ะ

เหลือสองพันห้านะครับ
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องแก้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องแก้มร้อง

เอาเต้นหน่อยเต้น
อยอ้าว เย้ร้องผิดเย้ ร้องผิดร้อง

ผิดเป็นครูเดี๋ยวกลับไปไปโรงเรียนปุ๊บหนูเป็นครูเลยนะ
จริง
ดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นจุดเดียวกับที่น้องแก้มคิดหรือไม่
ถ้าเป็นจุดเดียวกันนะ ให้นิ้วโป้งเลยแสดงว่าเก่งมาก

ต้นฉบับเก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณ
เก็บนะครับแก้มร้องเป็นเจ็บ

ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือ
สถานนี้คือสุสานคนช้า

หัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม
หัวใจไร้ซึ่งวิญญาณ ต้นฉบับที่ถูกต้องต้องเป็นเก็บหัวใจนะ

รู้นี่รู้ด้วยรู้ด้วย
แต่ว่าน้องแก้มพี่เป๊กจะบอกแก้มอย่างนี้ค่ะ
แก้มจะร้องผิดนะคะแต่ว่าแก้มเนี่ยเป็นสาวน้อย
อายุน้อยที่สุดในรายการของเราเลยแล้วเด็กเนี่ยไม่กี่คนนะคะ

แก้มเป็นเด็กคนหนึ่งในนั้นเลยที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงลูก
หนูร้องเพลงได้ดีแล้วหนูก็เป็นเด็กน่ารักด้วยนะคะ
วันนี้ถึงร้องผิดก็ไม่เป็นไรน้องแก้มมีเงินสะสมห้าพันบาท
รับไปครึ่งหนึ่ง สองพัน บาทนะลูกนะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแก้ม หนูเอาไปห้าร้อย รับไป สองพันห้า
ร้อยบาทแต่ที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ
นี่นะฮะแสดงถึงความมั่นคงในจิตใจนะฮะ
เด็กบางคนนี่โอ้ร้องผิดนี่ร้องไห้
ป่าหนูเคยร้องกับดนตรีเวอร์ชันนี้ไหมคะ
ใช่นะฮะก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ของวงการเลยแล้วก็มากที่สุดของคุณคัทริยามารสี
อยู่ในชุดเดียวกับสามโหสาม
ช่าจ้ะนี่แก้มรู้สึกยังไงมั่งไหนบอกให้ฟัง

น้องแก้มอยากเต็มตีแล้วจ้าว
น้องแก้มขอวันสู้ใหม่นะเจ้า
แต่อย่างน้อยคราวนี้มาก็ยังดี
ไม่ได้ร้องผิดเพลงเดิม ร้องผิดเพลงใหม่เออนะชีวิตต้องคิด ใช่
กับมือเปล่านะฮะวันนี้นะฮะน้องแก้มก็รับไปนะครับ
บาทนะครับได้มาโชว์ความสามารถแบบนี้นะครับ
เราก็รายการของเรานะฮะเราอยากให้ทุกคนนะครับ
ได้เงินได้รางวัลเราเห็นว่าคนที่มาออกพวกนี้ที่เราเอามาออกเนี่ย
เขามีความสามารถความผิดพลาดของเขาอาจจะเกิดจากความตกใจ
ความประมาทความตื่นเต้นไม่ชินเวที
แคมเปญนี้ผ่านไปแล้วสองคนคุณป่า
คนนะคะก็ยังไม่มีใครกระเตื้องไปได้เท่าไหร่
วันนี้เดี๋ยวเราปิดรายการกันก่อนไหม ใช่
เพราะว่าหกคนที่เหลือไม่รู้ว่าจะมีใครทำไปได้เพลงที่เท่าไหร่ไหม

ก็กลับมาพบกับความสนุกสนานนะครับแบบนี้ได้ใหม่นะฮะ
จำเอาไว้เลยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

มาพบกับผมปานุ่มและสาวเป๊ก
นะครับคุณเป๊กกี้ศรีธัญญาได้นะครับ

ง่ายเจอเลยทักทายพูดคุยได้นะคะ
อยากสมัครมาในรายการของเราก็สมัครได้เลยที่แฟนเพจนะจ๊ะ
แล้วก็มีภาพหลุดนะฮะที่เราไม่ได้ออกอากาศด้วยนะครับแล้ว
มาพบกันใหม่นะครับกับรายการร้องได้
ให้ล้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไอ้ท่าเต่าที่ท่าเต่า ฝรั่งก็ร้องเลย เพื่อนฝรั่งร้องไง
ทักแทนยงโย ผูกโบทัดดอกช้ำผ้า ทักแทนยงโยผูกโบทัดดอกช้ำผ้า น้อมน้อมกระชอมกระชอยนุ่งกระแกงขาคอยแบกให้กระสุ
กางเกงขาก๊วยออสเตรเลียกางเกงขาอะไรนะคะ

ดีใจมากๆเลย น่ารัก คิด ทบทวน
ใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไม่
ตรีรักนิรันดร